ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะฮะ
เครือญาติกันทั้งนั้นเลยนะครับเป็นคู่เขยกัน

นะปมเหตุเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็ฟ้องร้องกัน
เพราะว่าวัวของฝั่งหนึ่งอ่าไป
ทำร้ายเอาไปชนไปขวนไปชนอะไร
ทำให้รถของอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาเสียหาย
ก็เลยฟ้องร้องกันสุดท้ายเนี่ยไปยิงเขาตายนะครับ
พอตั้งสติได้ยิงคู่เขยเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เอาปืนเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจอืม
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น

เป็นคู่เขยกัน นี่ฮะหลังจากที่ไปมอบตัวนะครับ
นายสุพศบัวศรีอายุห้าสิบปีนะครับเป็นชาวบ้านที่ตำบลส่องดาวอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร มาก้มกราบขอโทษ
หลังตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายสุพธเนี่ยสารภาพว่าใช้ปืน
ยิงนายทรงชัยล่าพันธ์อายุสี่สิบแปดปี
คู่เขยของตัวเองจนเสียชีวิต
แต่ขณะที่กำลังก้มกราบพ่อตาอยู่เนี่ยนะฮะ
ทางฝั่งภรรยาของผู้ตายเขาบอก

คืออยู่ดีสามีเขาต้องมาถูกยิงตายอะ
ค่ะ โดยคู่เขยด้วยกันนี่แหละ

บอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่ให้อภัยให้
เขาโกรธแค้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจก็ต้องรีบคุมตัวผู้ต้องหาออกไปทันทีนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะครับทุกผู้ชมครับ

ตำรวจสายตรวจกำลังออกตรวจออกปฏิบัติหน้าที่อยู่ อยู่อยู่นายสุพศ
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาตำรวจพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนี่ฮะ
จักรยานยนต์คันนี้นะฮะ แล้วก็บอกกับตำรวจว่า ผมเนี่ย
เพิ่งยิงคู่เขยที่เป็นเขยเล็กของบ้านตาย ศพอยู่ที่ถนนในซอยริมคลองชลประทานแถวบ้าน
ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะฮะพอไปตรวจสอบในที่ที่ทางนายสุพธเขาบอกนี่ฮะ
เจอศพของนายทรงชัยจริงนะครับ ถูกยิงเสียชีวิต
อยู่บนถนนลูกรัง ที่แผ่นหลังด้านซ้ายเนี่ยมีรูกระสุนปืนขนาดเท่าปลายนิ้วก้อยเนี่ย
ตรงอยู่นะฮะ แล้วกระสุนนี้ตรงออกมาถึงหน้าอกนะครับ
คาดว่ากระสุนนี้ตัดคู่หัวใจด้วย ปืนที่ใช้เป็นปืนแก๊ปนะครับทุกผู้ชมครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบแล้วก็มาชนะสูตรศพ
ก็ตามที่นายสุพธเขาบอกกันแหละพอยิงเสร็จเขาก็รู้สึกได้สติ
สำนึกผิดก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปมอบตัวที่โรงพัก
นายสุพศผู้ต้องหาสารภาพอ้างว่าอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่าเขาเก็บกฎมานาน ก่อนหน้านี้เคยซื้อที่ดินจากผู้ตาย
ก็คือนายทรงชัยที่เป็นคู่เขยกันซื้อสิบไร่
แต่พอให้เจ้าหน้าที่มารังวัดที่ที่มันมีแค่แปดไร่กว่า
อีกปมหนึ่งที่แค้นใจก็คือเขาอ้างว่าวัวของเขาไปทำให้รถยนต์ของผู้ตายพังเสียหาย
ช่างเนี่ยมาตีราคาซ่อมสี่พันบาทแต่เขาเนี่ยไม่ยอมนะ
แล้วก็บอกกับนาย ทรงชัยคู่เขยบอกให้ไปแจ้งความดำเนินคดีก็แล้วกัน
ซึ่งเขาไม่คิดว่าจะไปแจ้งความ ปรากฏว่านายทรงชัยคู่เขยเขาไปแจ้งความจริงฮะ
นายสุพธก็เลยบอกว่าก็เลยขุ่นเคืองใจมาตลอด วันนี้มาเจอนายทรงชัยขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าบ้าน ค่ะ
ด้วยความโมโหเก็บความแค้นมานานหลายปีเขาบอกเขาวิ่งเข้าไปในบ้าน
หยิบปืนมาแล้วยิงใส่เลยฮะพอเห็นว่ารถจักรยานยนต์ของนายทรงชัย
ที่ขี่มาแล้วถูกยิงใส่เข้าไปแล้วก็ล้มคว่ำอยู่เนี่ยได้สติก็เลยวิ่งเข้าไปหวังจะช่วยเหลือ
เพื่อจะพาตัวไปส่งโรงพยาบาล แต่นายสุพศอ้างว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยอุ้มเขาไม่ไหว
ไม่มีแรงอุ้มเขาก็เลยปล่อยให้เขานอนอยู่ที่ถนน
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุไปโรงพักไปบอกกับตำรวจ
โอ้โหดูสิคือแทนที่จะช่วยเขาเขาอาจจะไม่ตายก็ได้

ตำรวจก็เลยคุมตัวมาตรวจสอบแล้วก็เจอศพจริงนะฮะก็เลยให้ชี้จุดทำแผนไปเลย
เขายิงอย่างนี้เลย แล้วคราวนี้เขาก็ไปวิ่งไปอีกเสีย

แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ล้มตรงนั้นครับ ทำไมถึง

เกิดประมาณปีสองปีครับ

สะสมเรื่องว่าตำรถที่นี่อีกความที่หนึ่ง

รับสารภาพทุกอย่างครับ อ่า
คือคุณรับสารภาพทุกอย่างคุณก็ติดคุกใช่ไหม

แต่ติดคุกก็ยังมีโอกาสกินข้าวดื่มน้ำ

ลูกเมียไปเยี่ยมก็ได้ที่เรือนจำ

ถ้าคุณคิดว่าถูกโกงที่ดินคุณก็ไปฟ้อง
วัวไปทำรถเขาเสียหายไม่มีเงินจ่าย
บอกให้เขาไปแจ้งความเขาก็ไปแจ้งความ แต่คุณกลับไปโกรธเขา ค่ะ
ทุกผู้ชมครับภรรยาของผู้ตายนะฮะบอกว่าขอชี้แจงแทนสามีหน่อย
นะนายสุพศคนก่อเหตุนี่คือพี่เขยของเธอนะครับมายิงสามีเธอตาย
เธอบอกไม่น่าจะใช่เรื่องที่ดินเพราะมันขายกันมานานแบบเป็นสิบปีแล้ว
ตัวนายสุพธเองก็ปลูกต้นยางพาราจนต้นยางพารานี่โตจนกรีดได้แล้วอะ
ก่อนหน้านี้เขาก็บ่นเรื่องนี้มาตลอดบอกซื้อที่ไม่ครบซื้อสิบไร่ได้แค่แปดไร่กว่า
เธอก็เลยบอกเอางั้นขอซื้อคืนก็ได้ ก็ไม่ยอมขายคืนนะ
เรื่องมันก็เหมือนกับมันก็เงียบหายไปแล้วนะเรื่องที่ดิน
ส่วนปมเหตุจริงเนี่ยเธอเชื่อว่านายสุพธ ต้องโกรธแค้นสามีเธอ
เรื่องที่สามีเธอไปแจ้งความกรณีปล่อยให้วัวที่เลี้ยงอยู่เนี่ยมาเตะ
จนรถยนต์เขาได้รับความเสียหาย ตอนแรกเนี่ยไปถามแล้ว
แต่นายสุพธเนี่ยปฏิเสธ จนต้องเอาภาพจากกล้องหน้ารถมาเป็นหลักฐาน
แล้วเอาไปแจ้งความ เชื่อว่านายสุพธคงเก็บปมแค้นนี้ไว้
แต่เธอก็มีคำถามว่า มันเกินไปหรือเปล่า มันเกินเหตุไปหรือเปล่า
เอากันถึงตายแบบนี้เอาปืนมายิงกันจนเขา
เนี่ยเขาขี่รถผ่านหน้าบ้านแล้วยิงเขาเลยอะ เธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดฮะ เรื่องขี้ดินครับ
ให้ถึงที่สุดแล้วพยายามค่ะโคตรไหมจ้ะ เพราะว่ามันตั้ง
นั่นคักโพดเนาะมันบ่ได้ตีกันก่อนบ่ได้หยังเลยนะแม่ อืม มาลัดยิงคักๆนี่เนาะรถก็แล่นมานี่เนาะ แสดงเขามีเรื่อง
นานใช่ไหม มีอยู่แต่ว่าก็บ่ได้อั่นเสยไผเสยมันหรอกเด้ ต่างคนต่างอยู่แล้วนะแต่ผู้นี้ล่ะเขาสิบ่ เขาบ่อันนั้นนะเขาบ่ว่าปล่อยบ้างนะแม่ เขายังเก็บกดอยู่น่ะนะ แล้วพี่สาวอยู่ไหนตอนนี้
ส่วนพ่อตาของผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นแหละ

หลังเกิดเหตุยังไม่สามารถติดต่อลูกสาวคนโตที่เป็นเมียของผู้ก่อเหตุได้นะครับ
ถ้าลูกฟังอยู่อยากบอกให้ลูกเนี่ยกลับมาที่บ้าน
ยังไงก็ มาคุยมาปรับความเข้าใจกันก็แล้วกัน
นี่ฮะเพราะว่าน้องสาวเนี่ยภรรยาผู้ตายก็ยังรออยู่ที่บ้าน

ค่ะ เดี๋ยวจะส่งฟ้องศาลดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป